ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนนะคุณอรัชพรคุณผู้ชม
คือมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอมีโรคประจำตัวหลายโรคแล้วเธอก็เป็นโรคอ้วน
ก่อนที่เธอจะนอนเนี่ยเธอบ่นว่าร้อนมากเลยอากาศมันร้อนมากก็เลยเปิดพัดลมไว้ปลายเตียง
แล้วก็นอนหลับไป แต่พอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะคะกลายเป็นว่ามีญาติมาปลุกมีเพื่อนบ้านมาปลุก
เธอไม่ตื่นแล้ว คือเธอเสียชีวิตแล้วนะคะ ก็คาดว่าน่าจะมาจากอากาศที่ร้อนจัดรวม
ถึงโรคประจำตัวด้วยเหตุการณ์นี้เมื่อช่วงเช้าอะค่ะเจ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมา
ตำรวจสพแม่สอดจังหวัดตากก็ไปตรวจสอบ
มีเหตุคนนอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่หมู่ที่แปดที่ตำบลแม่ปะ

ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะแล้วก็มุงด้วยสังกษี
ภายในห้องนอนก็พบศพของนางเกดแก้ว

รูปร่างอ้วนนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงนะคะ
จากการตรวจสอบไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ค่ะ
และจากการสอบสวนญาติของผู้ตายก็บอกว่านางเกดแก้วเนี่ย
เป็นคนท้องถิ่นแม่สอดแต่งงานกับชาวจีน
แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ทีนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาสามีเสียชีวิต
พอสามีเสียชีวิตปั๊บก็ย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้นี่แหละค่ะ
แล้วก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังจะเข้านอน
ก็ยังบ่นอยู่เลยว่าโอ้โหร้อนมากอากาศมันร้อนมาก
เปิดพัดลมเอาไว้ปลายเตียง
พอรุ่งเช้าญาติบอกว่าปกติเนี่ยนะ
ถ้าเกิดทุกวันผู้ตายก็จะลุกขึ้นมาหุงหาอาหาร
แต่เช้าวันนี้ค่ะไม่ตื่นขึ้นมาหุงหาอาหาร
ก็เลยเอ๊ะมันผิดสังเกต
เข้าไปจะไปปลุกปรากฏว่านอนแน่นิ่งไร้ลมหายใจแล้วนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อน
และผู้ตายก็เป็นโรคอ้วนรวมถึงมีโรคประจำตัวหลายโรค
อาจจะทำให้เกิดอาการกำเริบขณะที่อากาศร้อนจัดจนเสียชีวิต
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งศพไปชนะสูตร

เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปด้วยนะคะ
อากาศร้อนแบบนี้ต้องระมัดระวังหลายเรื่องเลยนะคะ
ภาวะที่เราอาจจะขาดน้ำร้อนเกินไปหัวใจวาย